ของผู้สมัครผู้ว่ามหานครนะฮะ
วันนี้คุณชัชชาติหาเสียงด้วยและปฏิเสธข่าวด้วย
บอกไม่มีนะข่าวที่เขาไปซื้อเสียงไม่มีนะครับ
ยืนยันว่ายังไงเดี๋ยวมาดูส่วนคุณสกลที
บอกว่าพร้อมจะแก้ปัญหานะ
เรื่องท่อระบายน้ำผมทำมาแล้วเลือกผมผมทำได้เลย
ไปดูคุณชัดชาติก่อนเพราะมีประเด็นสำคัญ

ผู้สมัครผู้ว่ากรทมหมายเลขแปด

ชุมชนบ้านครัวเขตราชเทวี
เปิดตัวนโยบายรายเขตผ่านเว็บไซต์

คือจะเป็นนโยบายภาพกว้างครับแต่ละเขต

ซึ่งหากผู้ว่ากอทมมองแต่ภาพกว้างอย่างเดียว
ก็จะไม่มีเวลาลงไปดูเป็นรายเขต
ทั้งนี้จากการที่มีอาสาสมัครหลักหมื่นคน
ทำให้ทราบว่าแต่ละเขตทั้งห้าสิบเขต

พื้นที่ตรงไหนมีปัญหาเช่น
น้ำท่วมขังทางเท้าไม่ดี

ไฟไม่สว่างทั้งหมดอยู่บนพื้นที่
ก็สามารถนำนโยบายรายเขตเข้าไปกำกับดูแลได้เลย

ยังปฏิเสธกระแสข่าวด้วยว่าบอกเบอร์แปดไปซื้อเสียงครูบอลน่ะ
ไม่จริงท่านยืนยันบอกว่าเบอร์แปดไม่มีซื้อเสียงแน่นอน

ไม่เคยคิดเรื่องการซื้อเสียงเพราะเป็นสิ่งที่น่าเกลียด
แล้วก็เป็นปฏิปักต่อประชาธิปไตย
เป็นข่าวปล่อยที่เป็นข่าวปลอมนะครับ
มองว่ามีความพยายามจะใส่ร้ายป้ายสี
ประชาชนใจต้องนิ่งเพราะว่าข่าวปลอมมีเยอะ

คนปล่อยข่าวพวกนี้มีมากเหลือเกินฮะคุณชัชชาติบอกครับ
มาดูผู้สมัครอีกท่านหนึ่งนะคะนายสกลทีพัทยกุลค่ะ
ผู้สมัครหมายเลขสามวันนี้ก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ไปที่ตลาดวัดชัยฉิมพลีภาษีเจริญ
ก็ปรากฏว่าเจอประชาชนร้องเรียนเรื่องท่อระบายน้ำค่ะ
บอกเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องทำเพราะกำลังจะเข้าฤดูฝน
นายสกลทีบอกมั่นใจว่าจะสามารถแก้ไขให้ดีขึ้นได้
เพราะตนมีประสบการณ์การทำงานมาแล้วไม่ต้องมาเรียนรู้ใหม่
แล้วก็พูดถึงกระแสความนิยมของตนเอง
ที่ล่าสุดมีผู้มีชื่อเสียงหลายคน
อย่างเช่นคุณดี้นิติพงศ์หอนาคนรินทรณบางช้าง
ที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวประกาศสนับสนุน

และทำให้เห็นว่าหลายคนได้เห็นในนโยบาย
ที่พยายามนำเสนอและเริ่มตัดสินใจนะคะ
ส่วนผลโพลในหลาย ๆ สำนัก

เชื่อว่าในโค้งสุดท้ายพลิกได้เสมอค่ะ